เอามาดูที่เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งวันไม่ทำมาหากิน
ล่าสุดไปขอเมียขอเงินหกสิบได้ไหมล่ะ
เมียไม่ให้ผมมีดแทงเลย
เมียบาดเจ็บสาหัสต่อหน้าลูกเลยนะ
โอ้โหนี่แค่เงินหกสิบบาทนะเอามีดแทงเมีย

เนี่ยก็โดนแทงไปคุณผู้ชมบาดเจ็บเลือดไหลเต็มอยู่หน้าบ้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมครับ
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ที่บ้านหมู่ที่สามตะบนทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่คุณผู้ชม
ตำรวจก็ไปพร้อมกับกู้ภัยศรัทธาสามัคคี
คนโดนแทงคือนางพวงภากาเกลี้ยงกลมอายุสามสิบหกปีนอนเจ็บอยู่หน้าบ้าน
นะเพราะว่าโดนมีดทำครัวแทงแทงเข้าที่บริเวณเหนือหูซ้าย
ใกล้กับคิ้วเนี่ยเลือดอาบมันลงเลือดเลือดมันลงมาที่หน้าท้องเต็มไปหมดเลยเนาะ
ก็กู้ภัยไปถึงปฐมพยาบาลเสร็จปั๊บพันพงพันผ้าก็พาตัวไปส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครสามีนายรหัสเกลี้ยงกลมอายุสามสิบห้าปี
ถามว่าก่อเหตุแล้วไปไหนเอาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละข้างกัน รอมอบตัวอยู่
ทีนี้ไปถามญาติว่าว่าเกิดอะไรขึ้นก็เนี่ยคนเจ็บกับสามีเขาอยู่กินกันมาหลายปีจนมีลูกกันนะฮะ
แต่ทะเลาะกันบ่อยเรื่องเงินเงินทองเพราะอะไร
ฝ่ายสามีไม่ทำงานอะ วันๆขอแต่เงินเมียใช้ นะฮะขณะที่เกิดเหตุลูกสาวอายุสิบสองปีก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ โอ้โห
ยังตกใจร้องไห้ตลอดเวลาคือเห็นพ่อแทงแม่เนอะเด็กก็แบบตกใจ
ถามก็เนี่ยฝ่ายสามีไปขอเงินเมียหกสิบบาทไงนะพอเมียไม่ให้ก็เลยแบบทะเลาะกันอยู่ในครัวไง
แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยทางด้านของสามีตีภรรยาก่อนตีภรรยาเสร็จปุ๊บไปคว้ามีดมาแทงจึ๊กไป
แต่ไปโดนที่หูบาดเจ็บนะฮะถามอันนี้ลูกสาวบอกนะจริงแล้วพ่อเป็นคนอารมณ์ร้อนมากเลยนะ
ทะเลาะกับแม่บ่อยมากเลยอะแล้วตอนเกิดเหตุจริงแล้วพ่อไม่ได้เมานะ
แต่น่าจะโมโหที่ไม่ได้เงินนะฮะตำรวจก็เอาตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เหตุผลเพราะเพียงแค่ว่าเงินหกสิบบาทแทงเมียดีนะเขาไม่ถึงกับชีวิต เออแล้วเป็นภาพจำของลูกไปอีกอะ
อยู่กันจนลูกโตขนาดนี้แล้วนะคะ